เช็คราคาของผักในช่วงนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
ราคาของผักบุ้งจีนวันนี้นะคะสิบสี่บาทต่อกิโลกรัม

แล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ